ต้องมาเตะเพลย์ออฟเพื่อหา สอง ทีมสุดท้ายนะครับของทวีปเอเชียไปลุยศึกฟุตซอลชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ลิทัวเนียครับ
ซึ่งจะจับสลากประกบคู่ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนก็คือวันพรุ่งนี้ สิบห้า นาฬิกานะครับ
แล้วก็แข่งขันเย่าเยือน สอง เกม ยี่สิบ กับ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ประเด็นนี้เนี่ยทำให้บิ๊กป๋อมอดิศักดิ์เบญจสิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลและฟุตบอลชายหาดก็เปิดเผยครับ
บอกว่าเตรียมที่จะปรึกษากับสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับที่จะขออนุญาตจากสบคในการฝึกซ้อมครับ
แล้วก็ชี้แจงถึงความจำเป็นที่จะต้องฝึกซ้อมนะครับเพราะว่านี่เป็นรายการสำคัญที่ทีมชาติไทยจะต้องชิงสู่ชิงตั๋วไปฟุตซอลโลกนะครับ
ส่วนเรื่องสนามแข่งขันที่จะใช้แข่งขันเนี่ยก็มีโอกาสที่จะต้องไปเล่นสนามกลางครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสนามฟุตซอลถูกโยกไปใช้เป็นโรงพยาบาลสนามไปแล้วเกือบทุกเกือบทุกสนามเลยนะครับในตอนนี้